คุณผู้ชมมาดูข่าวนี้กันหน่อย
เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรในยุคที่ยาบ้าหาง่ายกว่าเม็ดถั่ว
เอาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมลูกชายวัยยี่สิบเก้าปีเสพยาบ้าเข้าไป
พอเสพไปเสพมามันบ้าบ้าเสร็จปุ๊บคลั่งค่ะ
ด่าพ่อ แม่ตัวเองด่าแม่ตัวเองจะทำร้ายร่างกายแม่ใครจะ ทำอะไร
แม่บอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกหลายครั้งแล้ว
ก่อนหน้านี้ก็ทำแบบนี้ทุบตีทำร้ายแม่
แม่บอกว่าทนอยู่กับมันเหมือนตกนรกทั้งเป็น
ต้องทนอยู่กับ ลูกชายที่ เป็นธาตุยานรกอะค่ะ ใครจะทำอะไร
ที่สุดแล้วเรื่องต้องถึงตำรวจ
ต้องถึงตำรวจให้ตำรวจจัดการนะคะ
ตำรวจจากสภเมืองชัยนาธต้องลงพื้นที่
มาช่วยกันพูดช่วยกันเกลี้ยกล่อมผู้ชาย
คนนี้เห็นไหมฮะนั่งยองอยู่อะค่ะ
สงบสติอารมณ์หลังจากที่เสพยาบ้าเมาอารวาส
ด่าทอขู่ทำร้ายร่างกายบุพการีแม่
ผู้ให้กำเนิดของตัวเองแท้
จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณบ้านพักซอย
บ้านกล้วยสี่สิบช่วงเย็นเมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมสักประมาณครึ่งชั่วโมงสุดท้าย
จึงสามารถควบคุมชายคนนี้ได้ไปโรงพัก

ไปตรวจหาสารเสพติดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
ทีนี้มาฟังแม่กันหน่อยน่าสนใจมาก
แม่วัยห้าสิบหกปีเล่าบอกว่า
ตัวเธอเองเนี่ยโอ้น่าเห็นใจแม่มากดูสิ

ร้อยพวงมาลัยขายกว่าจะได้เงินแต่ละบาทแต่ละแดงเนี่ยนะคะ
มันมาบังคับเอาเงินแม่ไปหมดเลยค่ะ
แม่เล่าบอกว่าก่อนหน้านี้ตุลาคมปีที่แล้ว
ก็เคยแจ้งความจับลูกชายคนนี้มาแล้ว
เพราะเมายาอารวาสแถมทำร้ายร่างกายคุณแม่ด้วย
ครั้งนั้นเจ้าหน้าที่ส่งตัวลูกไปบำบัดรักษา
แต่ปรากฏว่าพอครบเทอมครบกำหนดการบำบัด
ลูกชายมันกลับมาถามว่ามีสำนึกไหมเลิกไหม
ไม่ค่ะไม่เลิกพฤติกรรมเสพยาบ้า
แถมหนักข้อขึ้นกว่าเดิมอีกเสพหนักกว่าเดิม
เสพทั้งวันเสพทั้งคืนเสพทั้งวันเสพทั้งคืน
และที่สำคัญ เงินที่ไหนมันเอาไปซื้อยาบ้า
มันมาเอาเงินแม่ไปวิธีการคือขโมยเงินแม่ที่แม่ร้อยพวงมาลัยขายอะ
ถ้าไม่ให้มันก็จะบังคับมันก็จะขู่มันก็จะทำร้ายร่างกาย
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้จริงมันก็จะไปเชื่อพ่อค้ายาบ้า
เชื่อไว้ก่อนเดี๋ยวเอาเงินมาจ่ายทีหลัง
ซึ่งคุณแม่บอกว่าก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอยู่กับมัน
เหมือนตกนรกทั้งเป็นทั้งหวาดทั้งกลัว
และทุกข์ใจที่เห็นลูก ตกเป็นธาตุยาบ้าแบบนี้